เหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา
กรณีที่มีคนร้ายขับรถมาประกบรถกระบะของพ่อค้าที่ขายหัวปลา

เหตุการณ์นี้ทำให้พ่อค้าเสียชีวิต
แต่ว่าภาพจากกล้องหน้ารถนะคะสามารถจับภาพได้คนร้ายสามคน
คนเป็นอศส่วนอีกหนึ่งคนเป็นทหาร
สุดค่ะวันนี้ทั้งสามคนก็เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่แล้วนะคะจ่าสิบเอกทรงวุฒิบุญรัตน์สังกัดฝ่ายสรรพวุฒิมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
อาสาสมัครรักษาดินแดนอีกสองนาย

หลังจากที่มีภาพปรากฏอยู่ในคลิปกล้องหน้ารถ
ระหว่างที่คนร้ายกำลังมาก่อเหตุยิงนายดือรอแมสุรงอายุ สามสิบสาม ปี
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็จะเรียกกันว่าบังแมบังแม
บังแมเนี่ยเป็นพ่อค้าขายหัวปลาโดนยิงจนเสียชีวิตคารถกระบะเมื่อวานนี้
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคือถนนสายบ้านโหนดท่านางหอม

แล้วกล้องหน้ารถของบังแมร์สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
เห็นเป็นคนร้ายสามคนนี่เลยค่ะคุณผู้ชมภาพนี้
คนร้ายสามคนเนี่ยมีอศสองนายแล้วก็มีทหารอีกหนึ่งนาย
จังหวะที่หลังจากที่ขับรถมาแล้ว
ก็มีการเดินเข้ามาที่รถของบังแมร์
หลังจากนั้นหนึ่งในนั้นถือปืนลูกซองยาว
แล้วก็มีปากเสียงก่อนที่จะยิงนะคะ
แล้วก็มีรายงานจากชุดสืบสวนด้วยว่า
เหตุดังกล่าวน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า
ช่วงที่เกิดเหตุทั้งอศแล้วก็ทหารสามนาย

พยายามที่จะเรียกรถกระบะของบังแม
เพื่อที่จะตรวจค้นจะตรวจปัสสาวะ

เหมือนกับว่าเมาแล้วก็มีการจะเรียกตรวจเอง
แต่ทีนี้บังแมก็ไม่ยอมหยุดรถ
เลยมีการขับรถไล่ตามยิงล้อรถของบังแมจนยางแตก
แล้วก็ขับมาปาดหน้ารถของบังแมร์

คือเดินวนรอบรถนะคะเพื่อเรียกให้บังแมคนขับรถลงมา
จังหวะนี้มาปาดหน้ารถแล้วเปิดประตูลงมา
ทำให้รถของบังแมนไปต่อไม่ได้
แล้วบังแมก็ไม่ยอมลงมาจากรถนะ
ไม่รู้ว่าทั้งสามคนโมโหหรือเปล่า

หลังจากนั้นเขาก็ขึ้นรถกระบะคันนี้แหละ

ก่อนหน้าที่จะก่อเหตุยิงรถของบังแมนนะคะ
เจ้าหน้าที่สามนายก็ได้ไปยิงปืนขู่
แล้วก็เรียกรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งตรวจค้นแล้วเหมือนกัน

แล้วหลังจากนั้นก็มาเรียกตรวจรถกระบะของบังแม
เหตุการณ์รอบที่สองที่เกิดขึ้นกับบังแมมันบานปลายไงคะ

ส่วนจ่าสิบเอกทรงวุฒิเบื้องต้นก็ให้การปฏิเสธนะคะ
บอกว่าแค่ขับรถจักรยานยนต์ผ่านมาแล้วก็แวะดูเท่านั้น
เพราะว่ารู้จักอศทั้งสองคน
แต่ว่าเรื่องนี้ตำรวจก็จะต้องมีการสืบต่อไปนะคะ